แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้าประจันบรรย์
สวัสดีค่ะแอร์ฟันธิราค่ะ
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ แอร์พันธิลาค่ะ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ว่าจะรุ่งจะเลิศขนาดไหนกับสินแสโจ้กันเลยนะคะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะพร้อมกับนี่เลย

สำหรับหนุ่มสาวที่กำลังระหองระแหงนี่ต้องฟังให้ดีเลย
เพราะว่าวันนี้เราจะมาในประเด็นที่ว่า

หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนกระเป๋าแบนแฟนที
เฮ้ยกระเป๋าแบนแล้วยังแฟนทิ้งเหรอ?

ไม่ใช่อะฉันว่าไม่ใช่ปีเถาะแน่นอน

ก็ใช่สิฉันจะบอกเธอจะตกใจทำไม
ก่อนอื่นเช็คดวงก่อนว่าจะมีแฟนเมื่อไหร่
อย่าเพิ่งตกใจเรื่องกระเป๋าแฟนทิ้งตกใจทำไมกัน
ลืมตัวก็มันตื่นเต้นอะกับประเด็นแซ่บ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตดูกับพี่หมอโจ้นะคะ

เราอยู่กับโยคะและเรายังอยู่กับพี่หนูเล็กคนเดิมเลยนะคะ
สำหรับสาวออฟฟิศที่ทำงานไม่ต้องกลัวจะไม่ได้บริหารค่ะ
เรามีท่าโยคะที่สามารถทำงานไปด้วยแล้วก็บริหารไปด้วยได้
ก่อนที่เราจะไปบริหารร่างกายกันเนี่ยนะคะ
เราไปอัปเดตดวงกับพี่โจ้กันก่อนดีกว่าค่ะ

โหราแซ่บ by ซินแสโจ้

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

แล้ววันนี้ค่ะก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา

วันนี้ค่ะพี่หมอโจ้จะไปเวียนเทียนที่ไหนคะ
ก็คงจะเวียนเทียนวัดใกล้บ้าน

มีโอกาสมีเวลาก็ไปทำบุญทำทานสะดอกเคราะห์กันนิดหนึ่ง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกวันสำคัญทางศาสนานะคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตตัวประจำสัปดาห์กันก่อนนะคะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์

ได้เลยค่ะเราเริ่มกันที่ปีชั่วกันเลยดีกว่านะคะ
การเงินการงานความรักเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะครับ
ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในหลายเรื่องแล้วนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับ
ทุกอย่างจะเริ่มมีเขาเรียกว่ามีความคืบหน้ามากขึ้น
และที่สำคัญเร็วนี้จะมีเขาเรียกว่าเดือนนี้อาทิตย์นี้

ไม่ถึงดอกเบี้ยเหรอคะหรือยังไงคะ ไม่ใช่ดอกเบี้ยคือสิ่งที่เราทำเอาไว้มันจะค่อย
จะเริ่มที่ผ่านมาเขาเรียกเป็นช่วงปลูกไง
ปลูกรดน้ำพวนดินตอนนี้ออกผลแล้ว
ออกมาในรูปแบบที่มันดีใช่ไหมคะจะออกมาในแนวทางที่ดี
โอเคสิ่งดีที่เราเริ่มปลูกเอาไว้ตอนนี้มันออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินแล้ว
ใช่นะครับสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะครับต่อไปคนที่เกิดปีฉลูนะครับ
ก็จะตรงข้ามคนที่เกิดปีชวดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเนี่ย
เขาเรียกพื้นฐานดวงจะมีความเครียดสะสมอยู่นิดนึง นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังจากคนรอบข้างคนใกล้ตัวที่จะสร้างปัญหาด้วย
พูดง่ายว่ามันกลืนไม่เข้าขายไม่ออกถ้าปล่อยวางได้ทุกอย่างก็จะนิ่ง
อันนี้ปีฉลูนะ คนที่เกิดปีฉลูครับ
ป่วยตามเนาะ ปีขานค่ะ ปีขานนะครับถึงแม้จะเลยตรุษจีนมาแล้วเนี่ยเข้า สู่ปีชงเต็มตัวก็จริง ค่ะ
แต่อิทธิพลของเดือนเนี่ยยังส่งผลให้อาทิตย์นี้ของคนที่เกิดปีขาเนี่ยยังมีความรุ่งเรืองอยู่ นะครับ
เฉพาะภายในเดือนนี้เท่านั้นนะ เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวโค้งสุดท้ายคือพูดง่ายๆว่ามันกำลังจะพ้นแล้วเนี่ยปั๊บทุกอย่างจะเริ่มพลิกผันนะครับ
เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้ามีงานสำคัญมีเรื่องสำคัญเนี่ยก็ขอให้รีบลงมือทำ
เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมดอย่าให้ค้างคา อย่าปล่อยเอาไว้
ตั้งรับให้ดีเนอะเพราะว่ากำลังจะพลิกผันอยู่ในจุดที่มันชะตาดวงกำลังจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ

อุ้ยตั้งรับกันให้ดีนะคะสำหรับคนไหนที่เกิดปีขานค่ะต่อไปปีเถาะค่ะ
คนที่เกิดปีถอนนะครับในพื้นฐานดวงในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีความสบายนะครับ
อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจบ้างนะฮะแต่ว่าก็จะผ่านไปได้อย่างไม่น่าเป็นห่วง
แต่ถ้าทำเรื่องสำคัญเนี่ยขอให้ทำวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
จำไว้นะคะ ต่อไปปีมะโรงกันบ้างค่ะ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ที่เกิดปีมโลนะครับในช่วงนี้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยของชาวปีมโลงค่อนข้างจะมี
เขาเรียกว่าเสน่ห์พอตัวมันมีกลิ่นอะไรออกมาจากร่างกาย
ฟีโรโมนอะไรประมาณนั้นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นครับ ตัวกลิ่นพีรมูลก็เลยออกไม่ใช่ใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือเหมือนกับว่าเป็นช่วงดวงเหมือนกับ มันจะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ดึงดูดเขาเข้ามา ดึงดูดคนอื่น ดึงดูดตัวเองไปอยู่กับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พูดง่ายว่าคนโสดเนี่ยจะเจอคนที่ถูกใจ

คนที่เกิดปีมะเสงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย
ขอให้พยายามทำใจให้นิ่งทำใจให้ร่มเขาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าปัญหาที่มีเนี่ยมันเป็นแค่ปัญหาระยะสั้น

แต่ถ้าสนใจพลาดเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาที่โยต่อไปอาทิตย์ต่อไปด้วยเหมือนกัน

นะครับก็ต้องระวังกันสักนิดนึงใจเย็นกันนิดนึงนะฮะ

คนที่เกิดปีมะเมียนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะมีความปลอดโปร่งนะครับ
เพราะที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่ธันวามามกรามาเนี่ย

มาในกุมภามีนาเมษาจากนี้ไปเนี่ยก็ทุกอย่างจะค่อยดีขึ้น
แล้วมาสัปดาห์นี้ก็ขอให้วางแผนที่ดี
เพราะว่าในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณจะมีโปรเจกต์บางอย่างเข้ามาด้วย
เป็นโปรเจคที่ให้เราได้ทำอะไรใหม่

ใช่เป็นโปรเจกต์ใหม่หรือว่าเป็นภาระหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมา
ตรงนี้ก็ขอให้เตรียมตัวเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย
โอกาสมาถึงเตรียมตัวเองไว้ให้พร้อมแล้วกันเนอะ

คนที่เกิดปีมะแมนนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
มีเกณฑ์ที่จะเดินทางเดินทางไกล นะครับ
แล้วก็มีการรับงานใหม่ด้วย
เพราะว่าพื้นฐานดวงอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า

เพราะฉะนั้นเรื่องดีก็จะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับ

จากที่ผ่านมาอาจจะแบบอึดอัดหงุดหงิดฉันจะเอาไงฉัน

ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจน
ตอนนี้จะชัดเจนมากขึ้นแล้วจะรู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนแล้ว
ใช่แล้วก็ขอให้มุ่งหน้าไปอย่างเต็มที่เลยครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วค่ะ
สำหรับแปดนักศัตริย์นะคะยังเหลืออีกสี่นักศัตริย์นะคะ

ช่วงนี้หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนมีเกณฑ์กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง

น่ากลัวมากแล้วกลับมาลุ้นกันช่วงหน้าค่ะ